จีนกลับมาที่บ้านเราที่จังหวัดชนบุรีเกือบเกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านกาแฟ
ปรากฏว่าลำโพงเนี่ยมันระเบิดค่ะแล้วไฟไหม้เลยนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมากมีคนมาเห็นแบบนี้ค่ะ
นี่กล้องวงจรปิดในร้านนี่จับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมากคือไม่เกิดเพลิงไหม้ใหญ่
ไม่เกิดเหตุสกนาฏกรรมขึ้นนะคะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์
ที่เราต้องนำเสนอข่าวแบบนี้จริงค่ะ
คือเราไปสอบถามเจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าคุณสรรยูคู
รัตนสิริเป็นเจ้าของร้านกาแฟชื่อว่ามีคาเฟอีน
ตั้งอยู่บนถนนพระยาสัจจาตำบลเสม็ดอำเภอชนบุรี
บอกว่าตัวเองเสียบสายชาร์จลำโพงบลูทูธ
ไว้บนเคาน์เตอร์ชงกาแฟแล้วก็ปิดร้านออกไปทานข้าวกลางวัน
จากนั้นลำโพงมันก็เกิดระเบิดไฟลุกท่วมเลยค่ะ
เพราะดีมากคุณดูนะโอ้โหมีคนมาเห็นทันค่ะ
ช่วยกันงัดแงะร้านเข้าไปแล้วก็ไปดับไฟได้สำเร็จ
ก่อนที่ไฟจะลุกลามบานปลายเนี่ยนะคะเขาเล่าต่อบอกว่า
ลำโพงตัวนี้ใช้งานมาสักประมาณปีเสร็จ
ก่อนหน้านี้ลำโพงเจ้าปัญหาตัวนี้ไม่เคยมีอาการผิดปกติใดทั้งสิ้น
เพียงแต่แบตเตอรี่มันจะหมดไวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคาดการณ์บอกว่า
ที่มันระเบิดอาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่เสื่อม